คุณผู้ชมช่วงนี้พาไปดูพฤติกรรมของสาวแสบคนหนึ่งนะฮะ
เธอมีลักษณะเหมือนเป็นคนขาเป๋นิดหนึ่งนะฮะ
อุบายเข้าไปบ้านของผู้ชายคนหนึ่ง
ทำทีจะไปเปลี่ยนขอบตู้เย็นให้
แต่ว่าเจ้าของบ้านเขาไม่เปลี่ยนเพราะว่าก็เพิ่งซื้อมาใหม่
และสุดท้ายย้อนกลับไปขโมยเงินเข้าไปครึ่งแสนครับ
ผู้เสียหายบอกว่าถ้าใครแจ้งเบาะแสได้
นำไปสู่การจับกลุ่มได้เขาให้เงินเลยครึ่งหนึ่งนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา
ตามภาพที่เห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งขาเป๋

เข้าไปทำทีไปขอเปลี่ยนขอบตู้เย็น
ในบ้านของนางปากรเสนาวงอายุเจ็ดสิบสองปี
เป็นครูเกษียณราชการ นะอยู่บ้านที่ตำบลสะครูอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
แต่ว่าเจ้าตัวบอกว่าไม่เปลี่ยนก็เพิ่งจะซื้อตู้เย็นมา
หญิงคนนี้ก็กลับออกไปแล้วก็ไปแวะซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อฝั่งตรงข้าม
ก่อนจะกลับเข้าไปใหม่ในบ้านของผู้เสียหายใหม่นะครับ
แล้วก็ขโมยเงินไปหกหมื่นห้าพันบาทหลบหนีไป
ในขณะที่นางปากรเจ้าของบ้านหลับอยู่ในบ้านนะครับ
นายประกอบบอกว่าเงินจำนวนนี้เป็นเงินปันผลจากสากรออมทรัพย์ครูร้อย
ซึ่งยังไม่ได้นำไปฝากธนาคารเพราะว่าเอาไว้ซื้อยารักษาโรคนะครับ
หลังเกิดเหตุก็นำหลักฐานไปแจ้งความเพื่อติดตามคนร้าย
ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานต่างเพื่อขออนุมัติจากศาลจังหวัดร้อยเอ็ด
เพื่อออกเป็นหมายจับผู้หญิงคนนี้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ผู้เสียหายบอกว่ามีรางวัลให้สำหรับผู้ที่แจ้งบ่อแส
จนสามารถนำไปจับกลุ่มคนร้ายได้
ยินดีจะแบ่งเงินที่คนร้ายนำมาคืนให้กับเขาเนี่ยครึ่งหนึ่งเลยนะครับ
ให้กับคนที่แจ้งบ่อแสถ้าใครพบว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครเนี่ยภาพนี้เลยนะฮะ
คุณผู้ชมแจ้งไปได้โทรศัพท์ไปที่โรงพักสุวรรณภูมิที่
ช่วยกันแจ้งบ่อแสหน่อยนะครับเขาเอาเงินคุณครูคนนี้ไปหกหมื่นห้าพันบาทครับ